ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะแถว ถนนกาญจนาพิเศษ
นะครับคือแถวนั้นเนี่ยเขาบอกมีกลุ่มวัยรุ่นแก๊งวัดม่วงอยู่
อย่างที่ท่านดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปหลากหลายมุมมากนะครับ
แต่วันนี้ไปดูภาพล่าสุดก่อนภาพของนัทธวุฒิพึ่งเริกดี
หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปี ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่เป็นแฟนของเจ้าของบ้าน ค่ะ
แล้ววิ่งออกไปแล้วก็ ไปไล่แทงกลุ่มวัยรุ่นที่มาเย้ยวอยู่หน้าบ้าน
บอกว่าตามจะตามมาเคลียร์ฮะสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งนั้นเสียชีวิตไปสอง
บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งแม่แต่ว่ากันตามตรงเนี่ย
หลายคนเขาบอกเขาเห็นใจทางฝั่งนัทธวุฒิซะมากกว่า
เล่าข่าวไปเมื่อวานคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากคือ
กระแสมันตีกลับนะคะครับกระแสคือเห็นใจผู้ที่ก่อเหตุอืม
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ไปอยู่ที่หน้าบ้านตรงนั้น
อย่างเราไปคุยด้วยคนนึงเนี่ยเขาชื่อบายเนี่ยเขาเป็นต้นเรื่องเลย
วกซื้อแล้วมอเตอร์ไซค์เหมือนกับอะไรแถวขอบทางทางเท้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถามกันไปถามกันมานัทธวุฒิถามผมว่าเด็กแถวไหน
ผมเลยบอกผมเด็กวัดม่วงค่ะแล้วนัทธวุฒิจากไปเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านของแฟนเขาเนี่ย
ตรงบ้านหลังเนี้ย บายก็เลยเนี่ยโทรไปบอกพวกแล้วพวกก็เหมือนกับจะตามมาเคลียร์เนี่ยฮะ
สุดท้ายมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น นี่ฮะส่วนนี้นะฮะ
นายนัทธวุฒิพึ่งเลิกดีวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ที่ ก่อเหตุแทงวัยรุ่นเจ้าถิ่นแถวบ้านแฟนเนี่ย
เสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งในหมู่บ้านสุขสรรค์หกถนนกาญจนาพิเศษ
วันนี้ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีนะครับ จะเห็นว่าสีหน้าของเขาเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้นะฮะ กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยเขามากันหกนะฮะ ณัฐวุฒิวัยยี่สิบเอ็ดนี่อยู่คนเดียว
ที่เสียชีวิตไปสองก็มีต้นกับแซมสาหัสคือเยอะนะครับ นายนัทธวุฒิวันนี้เนี่ยตอบคำถามผู้สื่อข่าว
ระหว่างที่ถูกคุมตัวขึ้นรถจะนำไปฝากขังเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากขอโทษแม่ แล้วก็แฟนสาวของเขากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ะ
รวมถึงอยากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วย ยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่ที่ทำไปเนี่ยเพื่อป้องกันตัวนะเพราะว่าถูกอีกฝ่ายเนี่ยยั่วยุก่อน

ที่มาหาลูกชายที่โรงพักก่อนจะถูกส่งตัวไปฝากขังเนี่ย คืออาการโศกเศร้า อย่างเห็นได้ชัดนะฮะร้องไห้ตลอดเวลา
แม่เนี่ยบอกว่า ลูกชายเนี่ยเครียดหนักมาก คือเข้าไปคุยกับลูกชายเนี่ย ลูกชายเครียดหนักถึงขั้นบอกว่าอยากฆ่าตัวตายเลยนะ
ซึ่งแม่ของนายนัทธวุฒิยังบอกด้วยว่าความจริงนัทธวุฒิเขาเป็นเด็กทำมาหากินนะ
คือทำมาหากินช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่เด็ก แล้วกำลังอยากจะหาทางเรียนต่อ
เพราะความฝันของเขาเนี่ยคือเขาอยากเป็นตำรวจหรือไม่ก็เป็นทนายความ
แล้วพอมาเจอลักษณะคดีอย่างนี้นะ มันแทบจะปิดประตูความฝันเลยนะ
ถ้าจะไปประกอบอาชีพลักษณะของตำรวจหรือว่าทนายความแบบนี้นะครับ
คือเขาบอกแม่บอกต้องมาพังหมดแล้วนะอนาคตลูกมาพังหมดแล้วเพราะว่า
กลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีเนี่ยตามมายั่วยุจนลูกชายเนี่ยฟิลขาด
แม่บอกว่าตัวเองในฐานะเป็นแม่แม่เข้าใจนะ
แล้วก็อยากจะขอโทษไปยังฝ่ายผู้สูญเสียด้วย
แต่ก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายของแม่ด้วย
เพราะเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากคู่กรณีที่มาหาเรื่องนะ
ยกพวกกันมาเนี่ยถึงหน้าบ้านเนี่ยฮะ เข้าใจความเสียใจความสูญเสียของคนเป็นแม่ แล้วก็แบบมันก็ไม่ยุติธรรมกับลูก
กเรา ที่คนต้นต่อต้องมา ใช่ยังลอยนวลอยู่แล้วลูกเราต้องมารับแบบนี้เขาเขาก็บอกลูกเราเขาก็บอกว่า มันไม่ยุติธรรมกับเขา
เขาอยากทำงานเขาอยากเขาอยากอยู่ข้างนอกเขาเรียนต่ออยู่
เขาอยากมีอนาคตเขาไม่อยากอยู่แบบนี้
เราก็บอกรับไม่ได้เราก็ให้อดทนนะ
คือคุณแม่บอกว่าหลักฐานมันก็มีจากภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านแฟนสาวของลูกชายนั่นแหละ นะฮะ ค่ะ

เขาจะตามมาเคลียร์กับนัทธวุฒิ
บอกว่าไป ยึกยักยึกยัก
แล้วก็มีการถามอะไรกันเกี่ยวกับบายที่เป็นหนึ่งในวัยรุ่นเจ้าถิ่น
โดยเฉพาะคำที่ว่าเด็กแถวไหนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
สุดท้ายนัทธวุฒิที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ย
ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าววันนี้เขาบอกว่า
เขาฟิลขาดจริงทำไปเพื่อป้องกันตัว

ซึ่งช่วงที่วิ่งออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเขา
มีมีดออกมาจากในบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพในกลางซอยนะฮะ

ซึ่งก็มีชาวบ้านหลายคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้

บางคนถึงขั้นต้องแบบยอมก้มลงกราบ
เพื่อจะให้นัทธวุฒิเนี่ยหยุด
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ที่ก็จะเห็นตอนที่ นัทธวุฒิเสื้อสีเหลืองเนี่ยเขายืนอยู่ตรงนู้นนะฮะ

บางคนก็อยู่บนจักรยานยนต์บางคนก็เนี่ยฮะ
แต่บางคนในภาพนี้จะมีเยอะนี่เจ็บสาหัสนะฮะ
แล้วมีอีกสองคนที่ล้มฟุบไปแล้วซึ่งเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะเห็นว่าในบ้านของแฟนสาวของนัทธวุฒิเนี่ย

สักพักหนึ่งจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งออกมาจากตัวบ้านเนี่ย

วิ่งออกมาดูหน้าบ้านแล้วก็ ปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ยนะฮะ
แฟนสาวของนัทธวุฒิเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เกิดจากการขับรถปาดหน้ากันนิดเดียวนะ
ซึ่งตอนที่มันเกิดเหตุที่แฟนของเธอก็คือนัทธวุฒิขับรถแล้วไปปาดหน้าอะไรกับทางวัยรุ่นเจ้าถิ่นตอนนั้นเนี่ย
คนที่เขาอยู่แถวตรงนั้นเนี่ยที่แถวหน้าร้านสะดวกซื้ออะไรแถวหน้าซอยแถวนั้นเนี่ย
เขาก็ห้ามกันไว้แล้วนะว่าอย่ามีเรื่องอะไรกันเลย
นัทธวุฒิก็กลับมาถึงบ้านของเธอแต่อีกฝั่งนึงเนี่ย โทรไปเรียกพวกมา แล้วก็เหมือนกับภาพนี้
คือมาล้อมอยู่หน้าบ้านเธอ มาตะโกนเรียกปลาของอะไรพวกนี้เข้ามาใส่ ค่ะ
เธอยืนยันว่านัทธวุฒิแฟนของเธอไม่มีทางเลือกจริงนะ
ตอนที่วิ่งออกไปจากบ้านเนี่ยแล้วเอามีดไปด้วยเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าอีกฝั่งนึงมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
หรือว่าจะมีปืนหรือเปล่าส่วนมีดน่าจะเพิ่งหยิบมาจากชั้นวางรองเท้าหน้าบ้านนั่นแหละ
แต่เราก็ไม่ออกไปพอไม่ออกไปเขาก็ปลาของเข้ามา

อันนี้หนูก็อยู่ข้างบนอันนี้หนูดูตามกล้องอันนี้ตามตามกล้องวงจรปิดนะคะ
คือแฟนเราแฟนเราอยู่ข้างในทีนี้พอแฟนเราเปิดประตูเขาคว่างของเข้ามาคือโดนโดนคิ้วเรา โดนคิ้วแฟนเราอะค่ะ
โดนคือคือแบบว่าตอนนั้นคือเจ็บแล้วค่ะแล้วทีนี้ มีดอะค่ะมันน่าจะอยู่ตรงชั้นวางรองเท้าขวามือของของคือปลายคอเห็นพอดี
ทีนี้เขาก็ต้องป้องกันตัวแล้วหนึ่งหนูอยู่ข้างในหนูเป็นผู้หญิงบ้านไม่ได้ล็อกเราไม่รู้ว่าใช่เขาบอกเขาไม่มีอาวุธแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขามีหรือไม่มีในลักษณะนั้น
ปกป้องแฟนปกป้องหนูปกป้องบ้านเขาก็เลยที่เขาวิ่งออกไปที่เขาพกอาวุธออกไปเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าออกไปยังไงเขาก็สู้ไม่ได้
ตัวเขาเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดไม่ได้ไต่ตองไม่ได้วางแผนเราก็เข้าใจแล้วก็ ฝากขอโทษนะคะแต่ว่าก็อันนี้ก็ แล้วแต่จะรับพิจารณาแล้ว
คือทางฝั่งวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยโดยเฉพาะบายที่ว่าไปมีเหตุรถปาดน่งปาดหน้ากับนัทธุตั้งแต่ต้นบอกว่าต้องการมาเคลียร์ก่อน คือถ้าเขาออกมาเคลียร์กับผมเนี่ยมันก็น่าจะจบไม่น่าจะมีเหตุบานปลายขนาดนี้ แต่หลายคนก็บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดเขาออกไปจริงๆเนี่ย มันจะจบหรือจะน่วมยังไม่รู้เลย
ว่า เขาไม่ได้ถือมีดวิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่านัทวุฒิถือมีดวิ่งออกไปแล้วก็ไปไล่ทำร้ายกันจนตายไปสองสาหัสหนึ่งจะถูกนะมันอันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ เพียงแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเริ่มต้นจากฝ่ายไหนอะไรยังไงกันแน่ตรงนี้ ก็เป็นคำถามในสังคมที่เขาพูดถึงกันอยู่
ถ้าเขาออกมาจริงเดินเปิดประตูหน้าบ้านมาจริงแล้วแบบจะมาเคลียร์จริงเนี่ย
มันจะจบลงด้วยความเรียบร้อยจริงหรือเปล่า
ที่ไปแทงเขาจนเสียชีวิตไปสองแล้วก็สาหัสหนึ่งตอนนี้ถูก
นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิสิทธิ์วัฒนภงพิทักษ์ภูมิกับการสอนอเพชรเกษม
เป็นเจ้าของคดีนะครับบอกว่าในชั้นการสอบสวน
นายนัทธวุฒิผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นการป้องกันตัวหรือเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส
เนื่องจากยังสอบปากคำพยานแวดล้อมนะแล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นในกลุ่มที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ยังสอบปากคำไม่ครบทุกคน ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหรือคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้
ในทุกทุกมุม ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นที่บุกไปล้อมหน้าบ้านของเขาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานในการแจ้งข้อหาเหมือนกันนะครับ
ว่าจะผิดในข้อหาไหนอะไรยังไงบ้าง หลังก่อเหตุ
นายนัทธวุฒิผู้ต้องหาเนี่ยได้ย้อนกลับมาที่บ้านของแฟนสาวนะครับ
แล้วก็นั่งรอมอบตัวอยู่นะตอนที่ถูกจับก็ร้องไห้
ตำรวจบอกว่าพอมาถึงโรงพักก็ร้องไห้ ตอนสอบปากคำก็ร้องไห้
คือเขาเครียดมากร้องไห้ตลอดเวลา นี่ตอนที่อยู่ที่บ้าน ใช่ไหมที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยฮะ อืม ค่ะ
เขาบอกแขนซ้ายเขาก็หักใช่ไหม ใช่เขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
คือเขาก่อเหตุเสร็จเขาก็ไม่ได้หนีคือเขาวิ่งกลับมาบ้านแฟนสาวแล้วก็นั่งรออยู่หน้าบ้าน เนี่ย
ตำรวจบอกตอนไปคุมตัวที่บ้านก็ร้องไห้ เนี่ยฮะ จับได้ก็ร้องไห้
พามาโรงพักก็ร้องไห้เมื่อวานแม่บอกมาเยี่ยมลูกชายเนี่ยอย่างไว้นะ
คุณแม่บอกลูกชายถึงขั้นบอกอยากฆ่าตัวตายเหมือนกับอนาคตเขาพังหมดแล้วนะครับ
ซึ่งอาการบาดเจ็บของตัวผู้ต้องหาก็มีคิ้วซ้ายนะฮะที่แตกนะครับ
ตามตัวก็มีบาดแผลแขนซ้ายนี่ก็หักผิดรูปนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับระหว่างคุมตัวเสร็จแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนการนำไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีวันนี้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีอุกชกันสะเทือนขวัญแต่ญาติก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นประกันตัวนะฮะ
จะยื่นหรือไม่ยื่นก็เป็นสิทธิ์ของญาติและถ้ายื่นแล้วเนี่ยสารท่านจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานได้ดูไปแล้ว ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าใครเป็นใครตามคลิปเหตุการณ์นี้
เพราะว่าจะมีชื่อหมดเลยนี่นะคะมีชื่อชี้เอาไว้หมดเลย
คุณผู้ชมสังเกตดีดีนะคะอันนี้คือคลิปหน้าบ้าน
ก็คือที่อยู่กันหน้าบ้านเนี่ยก็คือกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
จะมีคนที่ชื่อนิดเห็นไหมคะจะมีลูกศรชี้อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบนนะคะ
นิดคุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้ดีดีนะเพราะว่าจะมีความสำคัญในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นิดนะ
คือนิดน่ะก็อยู่ตรงหน้าบ้านแล้วเหมือนกับว่าคนอื่นที่เป็นพวกนิดก็ตะโกนเรียกคนในบ้านว่าให้ออกมา
ปลาของเข้าไปด้วยในบายก็ปลาของเข้าไป เห็นไหมคะตะโกนกัน นี่ค่ะ ตะโกนกันออกมาแบบนี้ ครับ
ทีนี้นะคะ นี่ นี่ฮะเห็นไหม ค่ะ โอ้โห

เป็นลักษณะที่ว่าหกคนมาตะโกนเรียกผู้ชายคนนี้ที่เขาอยู่ในบ้านกับแฟนสาว

ใช่คือให้ดูอีกรอบนึงเพราะว่าจะได้ยินเสียงแล้วก็ได้เห็นด้วยนะคะว่าใครเป็นใคร
คือสิ่งที่เขามาหน้าบ้านตอนแรกเขาบอกแค่จะมาเคลียร์ใช่ไหมคะ

จะเคลียร์ไม่ได้จะมาทะเลาะไม่ได้จะมาหาเรื่องอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือปลาของเข้ามาแล้วก็น้ำเสียงคำพูดที่เขาตะโกนเรียกอะค่ะ
มันคือหลักฐานที่สำคัญก็คือตามภาพนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะถัดจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้นะคะเพราะว่าคลิปเนี้ยเราดูกันไปแล้วแหละสักพักนี่ไง
นายนัทธวุฒิก็วิ่งออกมาใส่เสื้อสีเหลืองครับแล้วก็วิ่งกันไปแล้วมันก็หลุดมุมภาพจากกล้องวงจรปิดก็ต้องไปต่ออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะนี่ค่ะเห็นนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะเสื้อสีเหลืองแล้วเนี่ยนายนิดที่บอกว่าให้ดูนายนิดเอาไว้
กำลังถูกแทงอยู่ และในแซมคือผู้เสียชีวิต นี่นะคะ ครับ
ร้องเหมือนกับจะให้ปล่อยเพื่อนที่ถูกแทงอยู่อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม

ในนิดกำลังช่วยในต้น
ที่กำลังนอนหมดสติอยู่
ซึ่งนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุก็อยู่ตรงนั้นด้วย

นี่ค่ะแล้วจังหวะนั้นน่ะจะได้ยินเสียงเหมือนกับ
ชาวบ้านตะโกนว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่างนี้นะคะ

ส่วนอีกคลิปก็จะเป็นช่วงที่ผู้ก่อเหตุเขาเดินกลับบ้าน

นี่มีย้อนมาหน่อยนึง อืม
แล้วก็เดินกลับไป โอ้โห
คือตัวนายธวุฒิผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขา ฟันไปมั่ว
ครับ ไม่รู้ว่าโดนใครบ้าง แต่เขาถูกฝ่ายกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นอะ
เอาไม้มาฟาดเขาก่อน แล้วฝั่งวัยรุ่นเจ้าถิ่นมากันตั้งหกคน อืม
นายนัทธวุฒิบอกผมคนเดียวเอามีดไปสองเล่มจริงแล้วก็ฟันไปมั่ว
แต่ประเด็นคือมันก็มีคนเจ็บคนตายตายสองเจ็บหนักหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนเรืองสอนในซอยเพชรเกษมหกสิบสาม
ซึ่งเป็นบ้านพักของกลุ่มวัยรุ่นหกคนที่เป็นกลุ่มเจ้าถิ่นนะคะ
ที่บอกว่าให้จำในนิดเอาไว้ให้ดีเพราะว่า ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับในนิด
ในนิดบอกว่าวันนั้นตั้งใจจะไปเคลียร์ให้กับน้องที่มีปัญหาเท่านั้นจริง
ไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่องจริงเพราะว่าแต่ละคนที่ไปไม่มีใครพกอาวุธไปเลยแม้แต่คนเดียว
แต่ว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะได้ยินเสียงตะโกนคล้ายกับว่ารุมมันดิอะไรประมาณเนี้ย
ตีมันดิรุมมันดิมันมีเสียงแบบนี้
คือในนิดบอกว่าพอไปถึงหน้าบ้านนะคะตะโกนเรียกอยู่ตั้งนาน
แล้วคนก่อเหตุไม่ออกมาแต่พอออกมาปุ๊บวิ่งออกมาพร้อมถือมีดสองเล่มอะ
กลุ่มพวกเขาอะวิ่งหนีนะ เขาวิ่งหนีแล้วเขาเนี่ยคว้ากระมังจะมาป้องกันตัว
แล้วก็ไม้กวาดทางมะพร้าว แต่รุ่นน้องอะถูกแทงจนเลือดอาบเลยอะ
เขาก็ยอมเสียศักดิ์ศรีวางไม้คุกเข่ากราบนายนัทธวุฒิเพื่อผู้ก่อเหตุ
เพื่อร้องขอชีวิตให้กับรุ่นน้อง ส่วนประเด็นที่แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก็กลัวว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยแก๊งเจ้าถิ่นจะบุกไปแก้แค้น
หรือจะมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นอีกไหมครับ
รุ่นพี่อีกคนที่อยู่ในกลุ่มยืนยันว่า
นี่ฟังจากทางในนิดนะฮะ ในกลุ่มของเจ้าถิ่นที่ไปหน้าบ้าน
เขาเขาบอกเขาจะไปเคลียร์จริงอาวุธก็ไม่มีใช่ไหมแต่ถ้า
ผู้ชมนี้ส่งข้อความมาคุยกันเยอะเลยนะฮะหลายคนก็ตั้งคำ
ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่า นัทธวุฒิเนี่ยเขาออกไปแบบไม่มี
อาวุธ เอาละฝั่งนั้นก็ไม่มีอาวุธแต่เดินออกไปเนี่ย แล้วหนึ่งต่อ
มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอันนี้เราก็ไม่มันก็ไม่สามารถคาดเดา
ได้นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหมฮะท่านผู้ชม
ครับนอกเหนือจากกลุ่มรุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มของหกคนนี้แล้ว
เนี่ยนะฮะเราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในซอยด้วยว่าเอ๊ะตกลงวัย
รุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงกันแน่ คือชาวบ้านใน
ซอยบางคนนะบางคนนะฮะบอกกับเราว่า หกคนเนี่ยที่เขา อยู่ในข่าวเนี่ยที่
มี เรื่องกับทางนัทธวุฒิเนี่ยก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปนะก็
ไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร อยู่ใน
หมู่บ้านเวลาไปทำงานเลิกงานมาก็มักจะเห็นกลุ่มพวกนี้
ไปรวมตัวย่างหมูกินที่บ้านของนายแซม ซึ่งนายแซมคือหนึ่งใน
ที่เสียชีวิต เจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูนอบน้อมดี ส่วนคลิป
ที่ปรากฏออกมาเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาที่มีเรื่องมีราวมา
ก่อนหน้านี้กันบ้างแล้วหรือเปล่า อ่าครั้งนี้มันก็เลยเหมือนกับ
เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูกันแล้วกันนะครับ
เขาเป็นเด็กจะว่าดีมันก็ไม่ดีหรอกพี่เขาก็ปกติ
นั่นแหละคือแต่เขาก็ไม่ก้าวร้าวนะเจอผู้หลักผู้ใหญ่
เขาก็ยกมือไหว้ดีอะแล้วเขาก็ไม่ค่อยหาเรื่องหาเรา
เพราะว่าเขาจะนั่งอยู่กับแต่กลุ่มของเขาอะที่คือนั่ง
อยู่คนที่บ้านแซมเนี่ยแล้วเขาก็ไม่เคยมีปัญหากับคนในซอย
แล้วก็วัยรุ่นในซอยก็ไม่เคยมีปัญหาคนข้างนอกเข้ามา
เพราะว่าทางซอยบ้านหนูมันเป็นทางผ่านทะลุไปได้หลายทาง
มันเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรวุ่นวายอย่างนี้นะพี่กลุ่ม
นี้ไม่มีใครกินเหล้าเลยแต่สูบบุหรี่อะมีเขาจะแบบดู
หนังเล่นเกมอะไรอย่างนี้พี่เป็นกลุ่มกลุ่มของเขาอะ ทีนี้
คู่กรณีคนแรกกับนัทธวุฒิที่เขาเจอกันตอนที่รถปาดหน้ากัน
เฉียวกันอะไรกันเนี่ย แล้วเขาบอกเขาถูกนัทธวุฒิถามว่า
เด็กที่ไหนเด็กแถวไหนเนี่ยคือคือบายบายบอกผมเด็กวัดม่วงค่ะอ่าแล้ว
ก็ตามพวกมาที่หน้าบ้านเนี่ยแก๊งวัดม่วงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ครับที่อยู่แถวหมู่บ้านสุขสรรค์หกถนนกาญจนาพิเศษเนี่ยที่
ตรวจสอบมานะครับ หลักหลักก็คือซอยเรือนสอนวัดม่วงนะฮะ
เขาเลยเรียกแก๊งวัดม่วง สมาชิกในกลุ่มก็มี สิบกว่าคนนะฮะ อายุ
ต่ำสุด สิบห้า ปีนะอายุมากสุดนี่ห้าสิบสี่ ส่วนมากก็คือชาวบ้านกับ
วัยรุ่นในชุมชนนี่แหละเราก็ถามชาวบ้านแถวย่านนี้นะ
ครับเขาบอกว่าส่วนมากพวกนี้ก็จะรวมตัวพูดคุยก็ไม่ถึง
ขั้นเกกมะเรกเกเรอะไรขนาดนั้นสัญลักษณ์กลุ่มอะไรก็ไม่ได้มี
อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็แค่เรียกกันว่าเขาเป็นกลุ่มวัด
ม่วงอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้
ไปคุยกับคุณป้าท่านหนึ่งขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่า
ยุ้ยก็แล้วกันนะคะคือป้ายุ้ยเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปอุ้ม
ในแซมที่ถูกแทงอาการสาหัสแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต
ค่ะ คือคุณป้าบอกว่าตกใจมากนะคะตอนนั้นคิดแค่ว่าคนขี่
รถจักรยานยนต์แล้วไปล้มหรือเปล่าเลยพยายามเข้าไปช่วย
พยุงให้ลุกขึ้นแล้วก็เรียกให้เพื่อนบ้านช่วยแต่ก็ปิดบ้าน
กันหมดแล้วสังเกตเห็นว่าในแซมเนี่ยเลือดไหลออกมา แล้วเห็น

ฝ่ายหนึ่งก็ทั้งเจ็บทั้งตาย
อีกฝ่ายหนึ่งก็ถูกคมขู่จากวัยรุ่นในพื้นที่จนเหตุมันบานปลาย
แต่ป้าบอกขอไม่วิจารณ์อะไรมากก็แล้วกัน
แต่เนี่ยป้าเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
รถชนแค่นี้ทำไมเลือดเยอะแยะล่ะ
คนอยู่มอไซค์ลงมาสิลงมาสิ
แล้วทีนี้เขาก็ไม่ลง
พอเขาขยับขยับรถเขาได้คนนั้นก็ไปเลย
ป้าก็กำลังจะช่วยคนนั้นน่ะนะ
เขาก็เอามือกลุ่มตรงนี้เขาแทงลิ้นปี่เขาก็รวยลินเต็มที่แล้วอะ
เขาก็ลืมตามาตาลอยบอก
ป้าป้าเหมือนกับเขาจะเรียกบอกอะไร
มามาป้าช่วยขาหักหรือเปล่าเนี่ย
คนถือมีดมันอยู่ข้างหลังช่วงเราแล้ว
คือคนนั้นเขาก็หมาจนตอกอะนะเขาก็ต้องสู้อะ
เขาคือเด็กพวกนี้เขาพื้นที่อยู่แล้ว

แซมพวกนี้ก็ได้ยินชื่อเขาอะ
คนเมื่อวานอย่างว่าพอโดนแทงแล้วสงสารเขาจังเลย
ทีนี้เรื่องของคดีความของนายนัทธวุฒิเนี่ยนะครับท่านผู้ชม

นะฮะตำรวจฝากขังแล้วนะครับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ก็ต้องไปยื่นประกันที่ศาลนะฮะ แม่ของนายนัทธวุฒิ บอกว่าอยากจะขอ
ให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยช่วยเหลือลูกชายหน่อยนะครับ
อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางด้านคดีความให้หน่อย ตอน
ต้องตกเป็นผู้ต้องหาที่ทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นที่บุกมาลุม
ล้อมอยู่ที่หน้าบ้านแฟนสาวจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ส่วนนี้
คือภาพล่าสุดนะฮะหลังจากที่ทราบข่าวหมอปลาเนี่ยมากับเสียเปีย
นะครับ มาคุยกับคุณแม่ของนายนัทธวุฒิแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะช่วย
เหลือให้นะโดยเฉพาะการก่อนอื่นเลยคืออันดับแรกคือต้องหาหลักทรัพย์
มาช่วยยื่นประกันตัวก่อน นะฮะเพื่อจะออกมาต่อสู้คดีด้านนอกนะครับ
หมอปลาบอกว่าหลังจากทราบข่าวจากเสียเปียเนี่ยเสียเปียโทรมา
คุยด้วยแล้วบอกว่าเคสนี้น่าสงสารนะ น่าจะยื่นมือไปช่วย
เหลือเขาหน่อยนะครับเท่าที่คุยกับแม่ของนายนัทธวุฒิหมอปลา
บอกว่าพบว่าแม่เนี่ยอยู่กับลูกชายแค่สองคน ไม่มีใครจะมา
ช่วยเหลืออะไรได้อีกแล้วฝ่ายพ่อของนัทธวุฒิเนี่ยเหมือนกับ
เขาก็เลิกกับแม่ไปแล้วเขาไม่ได้ติดต่อกันมาเกือบยี่สิบปี
นัทธวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดอะ ทางฝั่งพ่อเนี่ยไม่ได้ติดต่อมาประมาณยี่สิบปีแล้ว อืม
อันนี้ทางแม่บอกนะครับหมอปลาบอกว่ามีคนตั้งข้อสังเกตพอรู้ข่าวว่าเอ้า
แล้วหมอปลามาอยู่ข้างผู้ต้องหายังไง มาอยู่ข้างผู้ต้องหาได้ยังไง
หมอปลาบอกว่าอยากให้สังคมดูจากภาพกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านแฟนของณัฐวุฒิก็แล้วกัน ค่ะ
แล้วเราจะต่อเราจะปล่อยให้แม่ของเขาเนี่ยต่อสู้เพียงลำพังได้อย่างไร
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นถิ่นของกลุ่มวัยรุ่นหกคนนั้นนัทธวุฒิเนี่ยเขาเป็นคนต่างถิ่น
ถ้าเขาจะไปหาเรื่องเจ้าถิ่นก่อนเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
แล้วก็อยากฝากไปถึงตำรวจ ว่าขอให้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
หมอปลาบอกทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้ว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมนัทธวุฒิฝ่ายเดียว
แม้ฝั่งผู้ต้องหาจะถือมีดวิ่งออกไปจะกระทำอะไรจริงเนี่ย
แต่อยากให้ตำรวจไปดูให้ถึงต้นเรื่องด้วยว่า
มันเริ่มต้นมาจากไหนอะไรยังไงพฤติกรรมแต่ละฝ่ายมียังไงบ้าง
โดยพรุ่งนี้หมอปลากับเสียเปียจะไปให้ความช่วยเหลือด้านคดีนะครับ
แต่จะได้ประกันหรือไม่คงต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล

สมควรลงมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ไหม
นะก็อยากจะฝากว่าเฮ้ยหมอปลามึงมาเข้าข้าง
ผู้ต้องหา อย่าคิดว่าเขาเป็นผู้ต้องหาดิ
ถ้าเป็นคุณอยู่ในสถานะตรงนั้นคุณจะทำยังไง
นะคุณจะทำไง ผมไม่รู้ดิ
ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาตรงนั้นด้วย

เออกลัวกระแสตีกลับไหมคือผมไม่สนใจกระแสอยู่แล้ว
เพราะกระแสไม่ได้ทำอาหารแดกให้ผม

เฮ้ยเราอยู่ในบ้านเราเรากำลังกินข้าวกับแฟนเรา

พื้นที่ด้วยแต่คุณคือคนในพื้นที่

คนที่เขามาเคลียร์กันเขาพูดจารักษณะนั้นเหรอ
มีคนถามว่าเอ๊ะข่าวนี้ไปโยงหมอปลาได้ยังไง
คือคุณแม่ของนัทธวุฒิเขา
ร้องขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลานะฮะ

เขาก็เลยเดินทางมาพูดมาคุยแล้วก็จะยื่นมือช่วยเหลือกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยื่นเรื่องของประกันตัวให้ก่อน

แม่ของนัทธวุฒินะครับบอกว่าไม่คิดว่า
เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้พอได้คุยกับตำรวจเนี่ย
ตำรวจบอกว่าอัตราโทษของลูกชายเนี่ยเป็นอัตราโทษสูง
ต้องใช้เงินประกันเยอะนะ

ว่าคงไม่มีทางพาลูกออกมาจากเรือนจำ
ระหว่างการดำเนินคดีต่อสู้คดีได้
ก็ต้องขอขอบคุณหมอปลาแล้วก็ทุกคนด้วย

หาทางช่วยเหลือลูกชายเนี่ยให้ออกมาด้านนอกก่อน
อย่างน้อยยังมีโอกาสได้มาพูดมาอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวฟังคุณแม่นะฮะ เชื่อเพราะว่าเห็นแบบ เห็นลูกเราแบบ ใช่โดนล้อมแบบโอ้ยแค่ แค่ลูกเรา โดนล้อม
ไม่ได้ตายแต่ลูกเราอยู่ในในตรงกลางตรงนั้นนะเชื่อไหมแบบ ใจแทบขาดเลยว่า แบบมัน มันจุกมันร้องอะ ในกรงขังอะที่สอนออะ เจอเขาว่าแบบ มัน มันพูดไม่ออกอะมันหดหูใจนะมัน
ทำไมลูกเราต้องเป็นแบบนี้

แล้วลูกคนนี้จะมาเป็นอย่างนี้อีกมัน

ถ้าแม่ถ้าหนูไม่ได้ออกมาอยู่ข้างนอกอะ

แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะ
คนขายลอตเตอรี่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อบอกว่า

นายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุมาจอดรถจักรยานยนต์ข้างแผง
ส่วนในบายอยู่อีกแผงหนึ่งข้างกัน
ได้ยินเสียงคุยกันเรื่องขี่รถปาดกันไปมา อืม
ตอนแรกนึกว่าเป็นเพื่อนกัน
จนสุดท้ายเห็นทั้งคู่ต่อยกันด้วยนะคะครับ
พี่ชายเธอก็เข้าไปห้ามคิดว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
เพราะว่าทางนายนัทธวุฒิเนี่ยก็ขี่รถออกไปแล้ว
ส่วนในบายยังอยู่ที่เดิม
มารู้จากข่าวนี่แหละค่ะว่าเขาโอ้โหแทงกันตายสองศพ

ก็เลยเชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะฟิลขาดจริง
น่าจะถูกกดดันแบบหลังชนฝาจริง
เธอก็ให้ข้อมูลค่อนข้างตรงกับนายนัทธวุฒินะ
ที่บอกว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นเรื่องของการขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปเฉียวกันครับแต่เฉียวนิดหน่อย

ออสอายุยี่สิบเอ็ดคนเห็นเหตุการณ์อีกคน
บอกว่าเห็นช่วงที่กลุ่มแก๊งวัดม่วงหกคนนะคะ
กำลังรุมทำร้ายนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุจนล้ม
กลุ่มวัดม่วงรุมทำร้าย
โดยใช้ไม้หน้าสามกระถางต้นไม้
อะไรที่คว้าได้จากตรงนั้นคว่างปลาใส่
นี่อีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
แก๊งวัดม่วงหกคนรุมทำร้ายนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุอ่า
มีทั้งไม้หน้าสามทั้งกระถางต้นไม้ทั้งอะไรก็ตามแต่
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือตัวนายนัทธวุฒิเองอะ
มีมีดถือเอาไว้อยู่สองมือแล้วก็แกว่งไปมา
ข้างขวาเป็นมีดด้ามยาวมีเชือกมัดติดเอาไว้กับมือ
เพื่อไม่ให้มีดหลุดจากมือค่ะครับส่วนข้างซ้ายไม่ได้มัด
แล้วก็แทงกลุ่มวัดม่วงจนกลุ่มวัดวัดท่าม่วงเขาก็ถอยหนี
แล้วก็พยายามลากตัวเพื่อนออกจากจุดแรกไปยังจุดที่สองตามคลิป
ช่วงที่รุมตีไม่ได้มีการท้าทายอะไรกันแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นชาวบ้านออกมาดูกันทั้งซอย

เห็นเหตุการณ์คนนี้บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจากหลังบ้าน
แล้วก็มีแบบโอ้โหวิ่งกันตะลุมบอลกันอุตลุด
คือตัวในออสคนเห็นเหตุการณ์คนนี้บอกว่า
ก็ขอแสดงความเห็นนิดนึงก็แล้วกันถ้าเป็นผม
แล้วมีคนตั้งหลายคนมาล้อมหน้าบ้าน
แต่ถ้าถึงขั้นบุกรุกเข้ามาในบ้าน
ผมก็อาจจะทำเหมือนนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุเหมือนกัน แต่คนตัวเล็กอะมันไม่ยอมไปมันยืนอยู่เนี่ยเดินมัน
มันโทรเรียกพวกพวกมา นั่นแหละมันโทรเรียกพวกมาแล้วมันก็ มันก็มากันมาคนที่ตายมั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละไอ้คนที่ตายมานี้นั่นแหละแล้วมันก็พากันไปหายไปเลย อีกทีก็เย็นก็ไปเจอกันเป็นศพกันอยู่ตรงนู้นแล้วดูจากคลิปวิดีโอ

ความความรู้สึกผมนะเขาก็ต้องป้องกันตัวเขา

แต่เหมือนว่าเขาแค้นคนต้นเรื่องมาก

แต่สุดท้ายก็ไม่น่าจะทันมั้ง

คนชื่อต้นที่ลงไปตอนแรกผมยังไม่รู้ชื่อนะ
เขานิ่งไปเลยครับนิ่งไปเลยแล้ว
ตรงนี้ก็เลือดใช่ครับเพื่อนต้องฮิ้วปีก
ผมว่า ไม่น่ารอดครับ
เราได้คุยกับชาวบ้านสุขสรรค์หกผู้ที่ถ่ายคลิปนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาเห็นช่วงชุลมุนกลางซอยสี่สิบ

พอกลุ่มทางกลุ่มที่เป็นกลุ่มเจ้าถิ่นวิ่งกรูเข้ามา
แล้วก็เห็นว่าทางผู้ก่อเหตุตามมา
เขาก็เลยหลบแล้วก็ถ่ายคลิป

เขาก็พยายามจะห้ามว่าพอแล้วพอแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
แต่ก็ได้ยินเสียงทางฝั่งผู้ก่อเหตุพูดว่าเขาทำผมเขาทำผม
ฝ่ายตรงกันข้ามก็พูดท้าทายเป็นบางช่วงด้วยค่ะ

ผู้ก่อเหตุก็เดินกลับไปท่าทางเหม่อลอย
แล้วก็บอกให้ชาวบ้านที่นั่งอยู่ห้าหกคน
ช่วยเก็บโทรศัพท์มือถือของคนเจ็บที่ตกอยู่

จนผู้ก่อเหตุไปเก็บมาเองแล้วก็บอกว่า

ยังไปเก็บมือถือของคนเจ็บไปฝากชาวบ้านว่า

ตอนนั้นชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
แล้วก็สองฝ่ายก็แยกย้ายค่ะ
เราบอกว่าพอแล้วเขาก็กลัวว่าจะมาจะมาทำเพื่อนเขาอีก
เขาก็จะกันกันไม่ให้มาทำเพื่อนเขา

ที่พวกเราบอกเขาให้เขาหยุดเขาจะบอกว่า
เขาทำผมผมคนเดียวเขาทำผม
เขาพูดอย่างนี้เขาทำผมผมคนเดียว

และเห็นว่าเก็บโทรศัพท์เก็บอะไรให้คนเจ็บมาไว้ด้วย

เขาก็บอกว่า เออ
ส่วนคนที่เห็นในต้นนอนเสียชีวิตอยู่ตรงกันข้ามกับทางปากซอยสี่สิบสองอะนะคะ
ก็บอกว่าตกใจมากอยู่มาหกสิบปีไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลย
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุคงสติแตกจริงจริงครับแล้วก็พอดูคลิปเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นลักษณะของการแทงซ้ำอะไรนะ
เป็นลักษณะเหมือนผู้ก่อเหตุเขาก็แทงแบบแทงไปอย่างนั้นไม่ได้แบบแทงซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ
ส่วนในต้นเพื่อนก็เอาตัวไปพาดไว้กับรถจักรยานยนต์
จอดไว้ที่หน้าร้านเลือดโชคเลยอะค่ะ
ถ้าไม่โดนกับตัวก็ไม่รู้เขาคงจะเก็บกฎอยู่ก็ตาย
ออกมาก็อาจจะแบบนะสติคงจะหลุดนั่นแหละ

ชีพจรมีอะไรไหม ไม่รู้ ตอนนั้นไม่รู้เลยอยู่ในรถมอไซค์ไม่รู้คือไม่กระดิกแล้วไง เสื้อไม่ได้ใส่ข้างหลังเป็นแผล แล้วก็เลยไม่กล้า เป็นแผลมีดฟัน แล้วอีกคนนึงก็คือนอนอยู่ตรงแยก ใช่ขับรถมา
ตรงนี้ แล้วก็มีป้าคนนี้เขาก็ประคองแล้วก็มีเพื่อนน้องสองสามคนช่วยว่าเห็นคนถือมีดมาเขาก็ หนีเขาก็กลัวแล้วเขาจะหาว่าแถว่าอยู่ในกลุ่มกลัว
เพื่อนเขาก็ร้องโวยวายโวยวายกูยอมแล้วกูยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นดูแล้วคดีนี้เนี่ยสิ่งที่จะมีส่วนสำคัญมากๆเนี่ย
ก็คือเรื่องของพยานแวดล้อมและผู้เห็นเหตุการณ์

คือแน่นอนว่านัทธวุฒิตอนนี้ถูกแจ้ง
ข้อหาเรื่องการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
แต่ตำรวจเนี่ยทางภูมิกับการสอนอเพชรเกษม
บอกว่ายังไม่ได้สรุปนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นการป้องกันตัวหรือว่าสมัครใจทะเลาะวิวาส
เพราะฉะนั้น ตำรวจคงต้องไปไล่ตั้งแต่หน้าบ้านเลยใช่ไหม

ทีนี้ต้องไปไล่คนที่เห็นเหตุการณ์หรือว่ากล้องทุกมุมคลิปทุกคลิปอะ
ว่าไอ้ที่มีเสียชีวิตสองศพกับบาดเจ็บหนึ่งคนเนี่ย
ระหว่างที่ผู้ที่ถูกแทงทั้งสองคนหรือว่าที่เจ็บอีกคนนึงเนี่ย

ค่ะ เพราะชาวบ้านบางคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
มันก็มีการทำร้ายจากอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาทางนัทธวุฒิด้วยอะไรด้วย
ประมาณอย่างนี้คงต้องไปไล่ให้ทุกครบทุกแง่ทุกมุม
นะฮะตรงนั้นนะครับ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีผู้เสียชีวิต สองคนนะฮะ
ทั้งสองเนี่ยก็คือวัยรุ่นกลุ่มวัดม่วงนี่แหละครับนี่ฮะ ญาติรับศพมาแล้วนะครับ
ทั้งสองศพนะครับอยู่ที่วัดนินสุขารามที่เพชรเกษมกรุงเทพนะฮะ
นายสมเดช ดุลยพัฒน์หรือว่าต้นอายุ ยี่สิบห้า และนาย ทิติวุฒิกลิ่นโพหรือว่าแซมอายุ สิบเก้า ปี
ก็ตั้งศพอยู่ที่วัดนี้ทั้งสองศพเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับพ่อของแซมนะฮะ
พ่อนี่บอกว่ามันก็เสียใจนั่นแหละนะยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชาย
แต่ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปคำถามก็คือว่าโอ้โหพ่อแล้วอย่างนี้พ่อรู้สึกโกรธหรือว่าคับแค้นอะไร
พ่อของแซมบอกว่าพ่อไม่แค้นนะฮะ และขออโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
เพราะพ่อยอมรับว่าลูกชายพ่อเกเร แล้วชอบไปชกต่อยกับวัยรุ่นกลุ่มอื่นนะ
คือแม้จะไม่บ่อยแต่มันก็มีบ้าง และไม่ขอปกป้องหรือเข้าข้างลูกชายด้วย
เพราะลูกชายก็มีส่วนผิดที่บุกไปถึงบ้านของเขาหลังจากถูกชักชวนจากเพื่อน
ซึ่งพ่อก็ต้องขอโทษแทนลูกชายพ่อด้วย นี่ฮะ นี่คือพ่อของ นายแซมที่ถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งพ่อของแซมบอกว่าไม่ได้รู้สึกแค้นนะ แล้วก็ยินดีถ้าฝั่งครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
มาขอขมาศพลูกชาย ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเพื่อนของลูกชายอีกคนนึงที่เสียชีวิตพร้อมๆกันเนี่ย
ว่าทำไมถึงกลุ่มเพื่อนด้วยคนอื่นด้วยเนี่ยหกคนเนี่ยทำไมถึงบุกไปบ้านเขา
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นพ่อของแซมบอกว่าพ่อไม่ขอพูดก็แล้วกันนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับเป็นลุงนะฮะลุงของแซมเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยผู้ก่อเหตุนะครับก็ไม่ได้แค้นอะไร
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้
แล้วลุงก็ยอมรับว่าแซมหลานชายของลุงก็ผิด ผิดที่ยกพวกไปบ้านเขาหลายคนนะ
คืออาจจะบอกว่าตั้งใจอยากจะไปเคลียร์แต่ลุงบอกว่าก็ยอมรับแหละว่า
ลักษณะแบบไปเคลียร์แบบนั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาก็คงเข้าใจผิด
แซมเนี่ยตัวลุงบอกว่าลุงเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะมีดื้อมีสนบ้าง
แต่เชื่อว่าถ้าวันนั้นเนี่ยถ้าลุงอยู่ใกล้ด้วยเนี่ย
มันคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ลุงอาจจะห้ามแซมหรือว่าอาจจะดูแลแซมได้
แต่อีกมุมนึงเนี่ยลุงของแซมบอกว่าถ้าลุงเป็นนัทธวุฒินะ
เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยถ้าลุงเจอสภาพแบบนี้
ลุงจะเลือกโทรแจ้งตำรวจมากกว่าวิ่งถือมีดออกไปตอบโต้

สำหรับศพของแซมแล้วก็ต้นนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนินสุขารามนะครับเป็นวัดละแวกบ้านเนี่ยฮะในชุมชนเนี่ยแล้วทั้งคู่เขาก็เป็นเด็กในพื้นที่แถวนี้ด้วยนะครับทั้งสองครอบครัวเขาก็ นำมาตั้งศพที่นี่นะครับ จะสวดศพ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิบสี่อ่าวันนี้สิบสี่ตุลาคมนะครับก็จะสวดไปนะฮะแล้ว ก็จะไปฌาปนกิจศพ วันที่ ค่ะ
ตุลาคม ส่วนทางคดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองดูกันต่อแล้วกันครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ใช่ค่ะ